ค่ะไปงานศพพี่แต่ถ่ายติดอะไรมาก็ไม่รู้

เจ้าของแอคเคาน์บอกว่าไปงานศพพี่ชายมา
แต่ช่วยดูทีครับว่าผมถ่ายติดอะไร

แฮชแท็กช่วยคิดวิเคราะห์ทีครับ

วงไว้ให้แล้วนั่นซูมเข้าไป
เดี๋ยวขอซูมก่อนสิดูไม่ทันใจเย็นนะ
นี่ แล้วคุณมาเล่าช่วงเดือนนี้ด้วย นี่

จริงด้วยนี่เขาจะมีศาสตร์เดือนสิบด้วยใช่ไหม
โอ้โห ซูมใกล้ให้เลยมิ้นคุณผู้ชม
ทุ่มสี่สิบบอกเห็นหน้าชายชะลาคนหนึ่งแบบเลือนลาง
อยู่ในสาราดูแล้วขนลุกเพราะมาแค่ครึ่งเดียว
คนเข้ามาช่วยดูช่วยเม้นช่วยวิเคราะห์กันเยอะเลยนะคะ
หลายคนบอกวิญญาณแน่
บางคนบอกเงาสะท้อนหรือเปล่า

หน้าขาวด้วยหน้าเหมือนคนไทยโบราณด้วยนะ

คือยังไงแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
ใกล้ๆกันกับข้างๆเหมือนกรอบรูปที่ตั้งหน้างานศพหรือเปล่านั้นน่ะ

คุณผู้ชมส่งมาสิคุณผู้ชมมองเห็นเป็นอะไรกันบ้างนะคะ
ล่าสุดมีผู้หญิงคนนึงเข้ามาคอมเมนต์
คนอ่านคอมเมนต์นี่ขนลุกกันหมดเลยค่ะ

แกจะนั่งอยู่ตรงมุมนั้นน่าจะจังหวะลุกพอดี

ไม่ก็เลย shot feel เหมือนกันเนาะ
คนก็คิดเป็นต่างนานาเลยเนาะ โอ้ ค่ะ

แต่ว่าเพราะเอิญสงสัย เป็นจังหวะลุกพอดี

คำตอบอะ ขออนุญาตคุณลุงด้วยนะครับ

ช่วยเป็นสะพานบุญให้คนไปนานๆด้วยนะครับ
ขอทราบอายุคุณลุงได้ไหมครับ

สี่โมงเย็นแน่ ๆ เลยนะคะ กลับตัวได้ไวมากเลยนะครีเอเตอร์เนี่ย อ้าว ลงไปดูหน่อยสิ วัดราชนิยมธรรมเขตสายไหมกรุงเทพค่ะ เจอกับคุณตาประสิทธิ์ดินม่วงหรือตาเปียก คุณตาเปียกวัย เจ็ดสิบเก้า ปีแกเป็นมัค
ก็ทำให้เราขนลุกอีกแล้วนะเมื่อกี้บอกนั่งอยู่ตรงข้างอยู่ในนั้นแหละ มองไกลๆไหนอะอ๋ออยู่ตรงนี้ ตกใจ อยู่ตรงนี้นี่ ผมนั่งแบบนี้แบบนี้เป๊ะๆเลย สงสัย

ช่องโซเชียลอะไรไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกนี่มารู้จากนักข่าวผมก็ตกใจนะแต่พอเห็นรูปแล้วเนี่ย
ผมพูดตรงนี้เลยนะ ผมเองแหละรูปนั้นอะ

ตานั่งอยู่ตรงไหนฮะวันนี้ นั่งต่อข้างข้างข้างโรงโรงเลยใช่ไหมฮะ ครับ
ครับอ๋อที่มีคนเขาถ่ายแล้วติด ก็คือ ไม่ใช่ ภาพวิญญาณอะไรคือ

คุณตาเคยเจอเรื่องอะไรลี้ลับไหมฮะที่นี่?

ไม่มีเลยครับ

ทำงานที่นี่มาห้าสิบปีแล้วแกไม่เคยเจอผีเลย
คุณผู้ชมส่งมาดิฉันชอบมาก

คุณผู้ชมบอกว่าที่น่ากลัวกว่าผีก็ยอดเงินที่เหลือในบัญชีนี่แหละ
คุณผู้ชมวันนี้วันที่หนึ่งนะคะเงินเดือนน่าจะเพิ่งออกไป หรือเปล่า เออ เงินเดือนเพิ่งเข้าเอง เอา
งี้เอางี้คุณผู้ชมละมิ้นช่วยผมดูคลิปนี้